เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยสิ
พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะที่โดนผู้ชายจะลากลงจากกระบะ

คนที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะจะลงไปช่วยผู้หญิง
ปรากฏว่าไอ้คนลงไปช่วยเนี่ยโดนตี
โดนตีอย่างเดียวไม่พอนะโดนแจ้งความกลับด้วย
แล้วก็โดนขู่อีกต่างหากดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้หน่อยค่ะ

โอ้โหตีกันพันละวันบางละจันทร์เพลงก็มาค่ะคุณผู้ชม
นี่เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วคนที่เขาร้องเรียนชื่อว่าคุณเอเราเรียกแบบนี้ละกัน

แยกถนนสายสิบสามมุ่งหน้านิคมพัฒนาที่ระยองอะ
แล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยนั่นกลุ่มวัยรุ่นกำลังตีกันนี่นะ
แล้วทำไมผู้ชายจะดึงเสื้อผู้หญิงจะดึงผู้หญิงลงจากท้ายกระบะล่ะ
ผู้หญิงเห็นไหมผู้หญิงเสื้อขาวที่ยืนอยู่บนท้ายกระบะ
เหมือนกำลังจะถูกผู้ชายดึงลงมานะฮะ
คือจะโดนดึงโดนลากลงมาแบบนี้ในรถคันนี้ค่ะ
น้องชายของคุณเอเขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาจำผู้หญิงเสื้อขาวได้ว่า
อ้าวผู้หญิงคนนั้นทำงานโรงงานเดียวกันนี่นะ
เลยจะไปช่วยค่ะปรากฏว่าน้องชายของคุณเอเนี่ยโดนล็อกคอ
ทีนี้คุณเอก็วิ่งตามลงไปช่วยแล้วก็ตะโกนว่าพวกผมมาช่วย
อย่าตีอย่าตีไม่มีใครฟังคุณผู้ชม
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองอะนี่ถือไม้เบสบอลอยู่นั่นน่ะ
เอามาฟาดค่ะฟาดที่คุณเอ
คุณเอบอกว่าผมตามมาช่วยเนี่ยตีผมทำไม
ผู้หญิงที่ตะโกนเอ่อผู้หญิงที่อยู่ตรงนั้นเขาก็ตะโกนอย่าถ่ายอย่าถ่ายดึงมือถือจากน้องของคุณเอไปแล้วลบลบคลิปออกจากมือถือเลยนะ หลังจากนั้นค่ะก็แยกย้ายครับ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าตำรวจล็อกประตู
ไม่ให้เข้าไปแจ้งความอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะ

เออทีนี้ทำยังไงอะ

หลังจากที่ไปเย็บแผลที่โรงพยาบาลแล้ว

เดี๋ยวต้องไปดูนะเรื่องตำรวจล็อกประตู
ต้องให้ตำรวจที่สพนิคมพัฒนาชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
ส่งข้อความมาเหมือนกับจะข่มขู่หรือเปล่า

มาตั้งไกลแต่ไม่ตั้งใจทำงาน
เนี่ยเสือกมาหาเนี่ยส้นจุด

มันเหมือนกับว่าเฮ้ยเขารู้ที่อยู่เราเหรอ

ลองฟังทางฝั่งคุณเอคนเจ็บหน่อยค่ะ
ค่ะ ตีกันแล้วแล้วทีนี้ เขาจะลากผู้หญิงลงกระบะผม

ผู้ชายคนที่อยู่ตึกในน้องผมอะ

เขาก็ตีเอาเลยเขาไปเคลียร์กับ
เขาไปแจ้งตำรวจว่าพวกผมทำร้ายร่างกายเขาคนที่แจ้ง
รศัพท์ไปมันจะเป็น

ย คือพื้นที่ใช่ไหม

ม ใช่เพราะว่าผมเห็นเขาน้องมันส่งไอ้นี่มาให้ว่า
ส่งกระชกกระเช้าดอกไม้ให้ตำรวจ

แล้วก็ตัวคุณเอเนี่ยเขาก็บอกกับนักข่าวแบบนี้นะครับ
บอกว่าคือพวกผมลงไปจากรถ
ไม่ได้มีเจตนาจะไปตีกับเขาจะไปหาเรื่องกันเลย

แล้วก็อย่างรู้จักน้องผู้หญิงคนนั้นผมก็เป็นห่วงความปลอดภัยกัน

ถ้าผมมีเจตนาจะไปมีเรื่องกับพวกนี้
โอ้โหผมจะลงไปทำไมให้โดนตี
แล้วเนี่ยคุณดูสิจู่พวกผมเนี่ยมาโดนแจ้งข้อหา
ไปทำร้ายร่างกายเขาทั้งที่จริงผมจะไปช่วย
เนี่ยแล้วผมไม่คิดจะสวนพวกเขาด้วย
ตอนนั้นผมโดนตีอย่างเดียวผมไม่สวนเขาเลยนะฮะ
พวกผมเป็นแค่พนักงานโรงงานธรรมดา

แต่ผมแค่เห็นว่าคนโดนทำร้ายแค่นั้นเอง
ซึ่งผมงงมากเลยนะ
และอย่างหนึ่งที่เขามาขู่ให้พวกผมถอนแจ้งความ
อยากให้ตำรวจสอบสวนอย่างละเอียดแล้วก็ให้ความเป็นธรรมด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝากตำรวจที่สภ.นิคมพัฒนาด้วยนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราได้โทรศัพท์สอบถามทางด้านของภูมิกับการ
สพนิคมพัฒนาพันธุ์ตำรวจเอกอาเดียวท้วมละมูลนะฮะ
ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะบอกว่ารู้แล้วนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีการสอบสวน
แล้วก็ดำเนินการให้ทันทีเอางี้ใจเย็น

ยังไงตำรวจก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ